มาดูศึกครั้งนี้หน่อยค่ะศึกครั้งนี้เนี่ยเป็นศึกฝ่ายน้ำเงินเนี่ยคือพี่เขยครับ
มุมแดงเนี่ยคือน้องเขย
ก็มีเรื่องกันนะคุณผู้ชมมีเรื่องกันเพราะว่าฝั่งพี่เขยน้องเขยเนี่ย
เมาเหล้ากันทั้งคู่ค่ะพอสาดหมัดใส่กันปรากฏว่าน้องเขยสู้ไม่ไหว
คิ้วแตกค่ะแล้วน้องเขยก็บอกว่าอุ้ยพี่เขยเนี่ย
เสพยาบ้าแล้วก็พูดจาแบบนี้ยังไงก็จะเอาเรื่องค่ะ
เนี่ยให้ดูกัน เยอะไม่เยอะถ้าเกิดแผลไม่เหมือนเดิมอะ
เขาเรียกหลายหมื่นอะ เอาเหมือนเดิมนะ พี่ เขยยังไม่เอาหรอก โอ้โห แตกยับ
พี่เขยเลย เขาทำอะไรพี่มั่งเนี่ย ก็ต่อยผมก็ต่อยแล้วก็ใส่แหวน
เปล่าเปล่าเขาไปเล่นม้ามา เขาก็เล่นอย่างเงี้ย อะ
ก็เล่นหน่อยไม่ได้กลัวหรอก ก็เจอกันมากไอ้คนอย่างเงี้ย โดนแหวน
ไม่ เอาแล้ว พี่เขยแบบเนี้ยโอ้โหยัง ไงฮะ ครับแล้วอะไรมันโดนแหวน
โดนเหวินอะไรฮะ นี่ไงคือเขาเมาแล้วเขาก็ต่อยกัน
แล้วคุณผู้ชมผมต่อยเขาใส่แหวนเนี่ยเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อคืนนะ
แล้วตำรวจที่สพเมืองอุทัยเนี่ยก็ต้องไประงับเหตุสิพี่เขยน้องเขยทะเลาะกัน
นี่อยู่ในซอยทางเข้าด้านหลังวัดธรรมโสพิษนะคะอยู่ที่อุทัยธานี
ทีนี้ไปเจอกับน้องเขยน้องเขยที่คุณผู้ชมได้ยินเขาพูดอยู่เนี่ยนะ
ในปุ๊กนายสมควรเกรดสินโดนต่อยคิ้วแตกเลือดไหลเลย
แล้วตามเนื้อตามตัวเนี่ยก็โดนต่อยค่ะท่าทางเขายังโวยวายอยู่เลย
เขาบอกว่าเขากินเหล้ากินเหล้ากับพี่เขยคือนายเอกจักริดอินอ่อนทะเลาะกัน
เพราะว่าอะไรเอกชอบพูดจาถักถังตลอดเวลาเลย
และอย่างหนึ่งนะพี่เขยคนนี้มันเสพยาบ้าติดยาบ้างอมแงม
ขาดยาเมื่อไหร่เนี่ยโอ๊ยดูไม่มีสติโมโหง่ายนี่ดูแผลเมื่อกี้นะคะ
แต่รอบนี้ค่ะ ตัวปุกเนี่ยทนไม่ไหวแล้วก็เลยเปิดศึกดวนหมัดใส่
ฝั่งนั้นน่ะพี่เขยใส่แหวนไงพอมาต่อยน้องอ้าว
น้องเขยก็เลยคิ้วแตกแบบนี้ทีนี้ค่ะตอนที่น้องเขยสู้ไม่ไหว
ต่อยหนีออกมาจากบ้านแล้วก็ไปอยู่บ้านแฟนอยู่ฝั่งตรงข้ามแหละ
ครับ น้องยืนยันนะว่ายังไงก็จะดำเนินคดีกับพี่เขย
ทนไม่ไหวแล้วมันเกินกว่าเหตุขาดกันเลยพี่เขยก็อยู่

โอ้โหแตกเยอะเลย แตกเยอะก็ใส่แหวนไงผมไม่ได้ใส่แหวน
เขาไปบ้านนอกมาแล้วก็ เล่นของมาแล้วผมก็นั่งเล่นบาคาร่าอยู่
แต่ว่าจริงผมเสียแต่เขาโมโหผมไง จริงๆมาผมเท่าไหร่ก็เท่ากัน
เจ็บอะไรมากไหมเนี่ยพี่ ก็ตรงเนี้ย

กันเนี่ยอันนี้ก็คือว่า น้องผม ไม่ใช่ขอโทษทีพี่สาวผมอันนี้พี่เขยผม อืม
เล่นมามานานแล้ว พี่เขย พี่เขย
พอฟังน้องเขยแล้วจริงก็อยากจะคุยกับพี่เขยนะ
แต่ปรากฏว่าได้คุยกับเมียของพี่เขยคือเมียพี่เขยบอกว่าอ๋อเอกก็เหรออยู่ในบ้าน
ตอนนี้อารมณ์เย็นลงแล้วตำรวจก็เรียกเอกเอกเอกปรากฏเอกไม่ตอบค่ะ
ตำรวจก็เข้าไปค้นไม่ได้ไงกลัวว่าจะเป็นการบุกลุกยามวิการด้วย
ก็ทีนี้ถามญาตินะญาติบอกว่าโอ้สองคนนี้เหรอเจอหน้ากันเมาทีไรนะโอ้
พูดอะไรไม่เข้าหูเลยทะเลาะกันแต่ญาติก็ไม่รู้จะทำยังไง
ทีนี้ไอ้ประเด็นเสพยาเนี่ยเดี๋ยวตำรวจบอกว่าต้องรอก่อน
รอให้ฝั่งน้องเขยส่างเมาแล้วเดี๋ยวไปให้ปากคำ
หลังจากนี้ก็จะมีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ ครับ